ได้เกิดเหตุระทึกขึ้นที่รัฐเบงกอตะวันตกของอินเดียนะครับ
เมื่อช้างป่าหลุดเข้ามาในที่นาของชาวบ้าน
ก่อนที่จะเหยียบชายคนหนึ่งจนเสียชีวิตครับ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดมีผู้บันทึกภาพเอาไว้ได้

นี่ก็คือภาพที่ช้างป่าใช้งวงโยนชายคนหนึ่งจนลอย
แล้วก็เหยียบซ้ำนะครับเมื่อตกลงมาบนพื้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
มีช้างป่าสองตัวลงจากฝูงเข้าไปยังที่นาของชาวบ้าน

ชาวบ้านก็พยายามที่จะไล่ต้อนพวกมันออกไป

เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตามมาในที่เกิดเหตุ
ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมช้างป่าสองตัวได้

ภาคตะวันออกของอินเดียต้องเผชิญเหตุช้าง

ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าระบุว่าการทำลายป่า
ซึ่งเป็นถิ่นฐานที่อยู่ตามธรรมชาติ
เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สัตว์ป่าออกมาเผชิญหน้ากับชาวบ้าน
ในพื้นที่ชนบทของอินเดียมากขึ้นครับ